จำกรณีที่ผู้หญิงตายในห้องเช่า
ไฟไหม้ข้างในมือมัดเท้ามัดมือมัดเท้า
ล็อกประตู ประตูล็อก สงสัยกันทั้งประเทศ
คือคิดไม่เหมือนกันไงตำรวจบอกว่าเหตุการณ์นี้
เป็นเหตุฆาตกรรมแต่ญาติเชื่อว่าฆ่าตัวตายถูกป่
นั่นแหละนี่แหละครับคุณผู้ชมผลชนสูตรออกมาแล้ว

ถูกปาดคอก่อนตายครับคุณผู้ชมครับ
สงสัยใครบ้างผมบอกหลายครั้งแล้วดูข่าวให้สนุก
คดีสืบจากข่าวแล้วเก็บไว้ในใจ
กรณีพบศพนางสาววันนาอายุห้าสิบสองปี
เสียชีวิตในห้องนอนนะครับที่ร้านรับซื้อของเก่า
ริมถนนบางกรวยไซน้อยอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
สภาพศพย้อนไปดูก่อนนะ
ลำคอไฟไหม้ข้างลำตัวไฟไหม้
มือกับเท้าถูกมัดด้วยสายไฟ
ใครว่ามันจะฆ่าตัวตายมันจะมัดมือมัดเท้า
ใช่ไหมที่เราสงสัยอันแรกอันนี้อันแรกก่อน
ไม่พบบาดแผลตามร่างกายแล้วก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้
ตำรวจครับคุณผู้ชมตำรวจบางบัวทองเปิดเผยผลชนสูตร
ศพนางสาววันนาผู้ตายพบว่า
หลอดเลือดแดงที่คอฉีกขาดไปดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม

เนื่องจากถูกของมีคมปาดลึกถึงเส้นเลือดใหญ่

หนึ่งมีดมันต้องคมขนาดไหน
สองไอ้คนทำมันต้องโหดขนาดไหนเธอเสียชีวิตด้วยเหตุนี้
เชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมครับแล้วมีผู้ร่วมก่อเหตุ
เนี่ยฆ่าผู้ตายเนี่ยมากกว่าสองคน
เป็นคนนอกหรือว่าเป็นคนรู้จักอะไรอะ

เออ มันต้องเป็นคนที่ล็อกประตูไหมล่ะ

จากนั้นตำรวจได้เชิญคนใกล้ชิดมาสอบสวนคือ
ค่อยไปนะ นางบุญล้อมอายุสี่สิบเจ็ดปี ครับ
คนนี้พี่สาวของสามีผู้ตาย
นายวิพัฒน์อายุสี่สิบสองปีหลานของนางบุญล้อม
นายทวีศักดิ์อายุยี่สิบเจ็ดปี
หลานชายของสามีผู้ตาย
ซึ่งทั้งสามคนอยู่ในเหตุการณ์ครับคุณผู้ชม
สามีของผู้ตายนี่นี่นี่ที่คุณผู้ชมเห็น
อยู่นี้ ระหว่างสอบปากคำ อันนี้ภาพเราให้ดูเมื่อวานอีกใช่ไหม
ตำรวจค้นตัวอ้าวทุกท่านไหนก็มาสอบ
พอเจอยาบ้าตามกระบวนการต้องทำไงตรวจ
ปัสสาวะสิจ๊ะตรวจปัสสาวะก็ม่วงเอาม่วงคราวนี้ตรวจหมดเลย ตรวจหมดเลย
คนที่แจ็คพอร์ตอีกคนนึงคือทวีศักดิ์ครับ ทวีศักดิ์เป็นใคร อันนี้ก็ม่วง
เป็นหลานเหมือนกันไหม อ่าหลานชายของสามีอันนี้ฝั่งของฝั่งสามี อ่า อ่า
หลานชายของฝั่งสามีผู้ตาย ส่วนนายสุโธล่ะนายสุโธ
นายสุโธสามีของผู้ตายให้การกับตำรวจว่าคืนเกิดเหตุนั้นหรือ
เขาก็เล่าเหมือนเดิมคือเขาไปนอนอีกโรงงานหนึ่ง
เฝ้าหลานสาวที่ท้องเสียยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะกับภรรยา
และไม่เชื่อว่าภรรยาจะถูกฆาตกรรมเพราะว่าทรัพย์สินไม่ได้หายไป
ไม่ได้มีการลื้อค้นห้องเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะส่วนสร้อยคอสร้อยสร้อยข้อมือเนี่ยสองบาทอะที่หายไปอะ
เดี๋ยวหาก่อนมันอาจจะไม่หายก็ได้ อืม อ่าแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยบอกใช่ไหม
แต่หากภรรยาถูกฆ่าจริงคิดว่าน่าจะเป็นคนร้าย
คนร้ายที่หวังจะเข้ามาเอาของมีค่านั่นแหละแล้วลงมือทำร้ายจนเสียชีวิต

หมายถึงว่าไม่ไม่ใช่ฆาตกรรม
ผมก็ฟังมันหมายถึงว่ามันกำกึ่งกันนะครับ ค่ะแต่ตอนนี้ทางตำรวจยืนยันแล้วว่าเป็นคดีฆาตกรรมเราว่ายังไงบ้างคะ
ก็ต้องรอดูก่อนครับ
เขาจะว่าผลผลจะออกมาว่าไง
แล้วถ้าเป็นคดีฆาตกรรมตอนนี้เราสมมุติว่าเป็นคนที่เรารู้จัก
เรารู้สึกยังไงบ้าง

ส่วนศพของนางวันนาเนี่ยนะนางสาววันนาเนี่ยญาติเก็บไว้ที่
วัดบ่อทองจังหวัดปฐุมธานีคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
คือครอบครัวนี้เขามีเชื้อสายมอน
คือชาติภัณฑ์มอนเขาจะเก็บศพที่ตายผิดธรรมชาติไว้สามปี
โดยประมาณถึงจะเอามาประกอบพิธีทางศาสนาแล้วก็ชาปนกิจ
แต่ แต่โอ้โหเสียงดังเลยแต่

แต่น้องสาวของผู้เสียชีวิตเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ชิด
ไม่น่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ทำไมครับทำไม
คือยอมรับว่าพี่สาวมักจะมีปัญหากับสามี
ในสามีเขาบอกเขาไม่ไม่ค่อยมีปัญหากันไม่ค่อยทะเลาะกันอะ
แต่น้องสาวผู้ตายบอกมักจะมีปัญหากับสามีถึงขั้นถูกทำร้ายร่างกาย
และพี่เขยมักจะชอบดื่มเหล้า
คือชอบแหละไม่มักเลยชอบแหละ
แล้วพี่สาวจับได้ว่าไปติดพันหญิงอื่นด้วยอ่านอ่านแชทหน่อยดิโอ้โหไกลเหลือ เกินโอ้โฮ คือ คือ
คือแชทอันนี้ทางฝั่งทางฝั่งพี่สาวคุยกับน้องสาว
แล้วเหมือนกับก็เล่าให้ฟังแหละว่าแบบมีการไปติดพันกับผู้หญิงอื่น
อันนี้ก็เป็นหลักฐานที่น้องสาวน่ะเอามาเปิดให้กับนักข่าวดูว่า
นี่ไงนี่น่าจะเป็นปมหรือเปล่าที่ทำให้พี่เขยน่ะมีส่วนรู้เห็นกับการตายของเมียตัวเองหรือเปล่า
อ่านได้บางคำมันมีใส่ถุงไม่ใส่ถุงด้วยนะดอม

เออมีใส่ถุงไม่ใส่ถุงมันคืออะไรไม่รู้นะ
คือแล้วพี่สาวมักจะมาปรับทุกข์กับเธอเป็นประจำ

เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปหาหลักฐานอย่างละเอียด
ตำรวจเชื่อว่าผู้ก่อเหตุเตรียมการมาเป็นอย่างดี
ไม่ดีได้ยังไงมันทำเสร็จมันล็อกประตูด้วย

ตำรวจจะหาอาวุธที่ใช้ก่อเหตุให้เจอ
และสอบเค้นคนใกล้ชิดอีกครั้ง

เพราะแต่ละคนบอกว่าเลิกลักทั้งนั้นเลย
เอาเหรอมีพิรุธเหรอ มีพิรุธทั้งนั้นเลยครับ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวตามกันต่อ

ได้ความรู้ได้อุทาหรณ์ไปด้วย ครับ อืม